คุณผู้ชมไปดูการทำงานของตำรวจที่จังหวัดเชียงรายหน่อยค่ะ
คือการเข้าควบคุมตัวคนที่คุ้มคลั่งหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ตำรวจก็มียุทธวิธีที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละสถานการณ์นะคะ
สำหรับรายนี้ชายที่คุ้มคลั่งที่เป็นคนแจ้งบอกว่าให้ตำรวจไปช่วยควบคุมตัวหน่อย
เขาบอกตำรวจบอกว่าเขาโดนคุณสัยเขาโดนผีเข้า
ตำรวจก็เลยต้องใช้อีกวิธีหนึ่งในการเข้าควบคุมตัวค่ะ
เทวังมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติ

ยุทธวิธีนี้ยุทธวิธีนี้ยุทธวิธีนี้ยุทธวิธีนี้ยุทธวิธีนี้ยุทธวิธีนี้ยุทธวิธีนี้ยุทธวิธีนี้
ว่าสงบดีแล้วก็ถอนกำลังออกจากบ้านไป
นี่ก้มกราบด้วยนี่เอาน้ำมนต์ลดนิดนึง
นี่ค่ะโอ้ มัน ไม่ต้องใช้กำลัง โอ้
ไม่ต้องใช้เครื่องมือเสมอไปนะคะ

พระปลอมตัวเป็นตำรวจหรือตำรวจปลอมตัวเป็นพระครับ
เขาบอกว่าคาถานี้ท่านท่องทุกวัน

ก็เลยเอามาใช้ได้เลยนะคะหน้างานเนี่ยค่ะ